การทำเปลือกส้มโอเชื่อมมีวัตถุดิบสำคัญก็คือเปลือกส้มโอที่ต้องปอกเปลือกสีเขียวซึ่งเป็นผิวส่วนนอกสุด
ของผลส้มโอออกไปให้เกลี้ยงก่อนนำไปเชื่อม และวัตถุดิบที่ทำให้การเชื่อมเปลือกได้คงรูปไม่เละ
แม้ผ่านการเชื่อมแล้วก็คือน้ำปูนใส นอกจากนี้อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้คือกระทะทองเหลือง
ที่ใช้เคี่ยวน้ำเชื่อมจนเข้าถึงเนื้อของเปลือกส้มโอโดยที่ไม่ติดกระทะหรือเกิดรอยไหม้ดำ
จึงทำให้เปลือกส้มโอเชื่อมมีสีสวยน่ากิน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน